มีความคืบหน้าแล้วก็มีคลิปที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์สะพานถล่มที่ราชกระบังนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหกำลังขับรถผ่านพอดิบพอดี
แล้วก็เห็นภาพนี้อยู่ในเหตุการณ์พอดีรอดตายมาได้ไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับ

อันนี้คือถ้าถ้าคำว่าหนีตายคือภาพนี้ไม่ผิดเลย
ถูกต้องมันยิ่งกว่าฉากแบบในภาพยนตร์
คือทางกำลังถล่มไล่หลัง
มานะฮะรถจักรยานยนต์เห็นไหมสีชมพูชมพูก็ตกใจก็เบรกชน
รถทุกคนก็ตกอกตกใจพยายามจะหาทางหนีทีไล่
ไม่พอสายไฟโดนล้างลงมาเกี่ยวอีกโอ้โหเป็นภาพเหตุการณ์ชุลมุนเหลือเกิน
จากกล้องกับรถคันนี้ทั้งกล้องหลังรถและกล้องหน้ารถ
เจ้าของคลิปคือคุณพงศิริครับเล่าแบบนี้เลย
กำลังขับรถกลับจากการไปห้างมาจะกลับบ้านอยู่
มีเสียงอะไรก็เลยมองไปข้างหลังผ่านกระจกโอ้โหสะพานถล่มไล่หลังมาครับ

นะฮะมอเตอร์ไซคันหน้าตกใจหยุดอีกก็ไปชนกันอีก
สุดท้ายแล้วชนไปชนมาแบบนี้เพราะว่าทุกคนก็รีบจะหนีเอาชีวิตรอด
สุดท้ายก็ทุกคนในภาพนี้ก็หนีมาได้อย่างปลอดภัยโอ้ย
ความเสียหายของรถของเจ้าของคลิป
คือโดนสะเก็ดปูนเนี่ยกระแทกนี่ฮะรถเก่งคันสีขาว
มีสะเก็ดหินสะเก็ดปูนกระโดนบ้างนะ
มีรอยเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ทั้งด้านหน้าด้านหลัง
เบื้องต้นก็คุยกันเรียบร้อยรับผิดชอบกันไปตามกฎหมาย

อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมไปดูภาพนาทีสะพานถล่มและมีคนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
ภาพนี้ดูฮะ

โอ้โหถ้าวิ่งไม่ทันนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง

มันน่ากลัวจริงฮะเห็นไหมว่าคือกล้องเนี่ยสั่นเลยอะ
คือแรงของคานที่ถล่มลงมามันทำให้พื้นสั่นขนาด

แล้วเหล็กเมื่อกี้เฉียวตัวผู้หญิงไปนิดเดียว

คือต้องบอกว่าโชคดีที่ตรงนั้นเนี่ยมีทางที่จะเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
คนสามารถเลี้ยวเข้าไปหลบอยู่ตรงนั้นได้
รถเก๋งคันนี้รอดตายอย่างหุดหวิด
โอ้โหอยู่ในกลุ่มของฝุ่นแล้วคือ
พอรถเก๋งออกมาปุ๊บนะไอ้คาเหล็กหล่นมาพอดีฮะ

นี่คือนาทีชีวิตเอามาให้ดูสองคลิปติดกันนะฮะเพราะว่าคลิปเนี่ยบางบางคนเพิ่งจะเอาออกมาเปิดเผยกับเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับสะพานข้ามแยกที่ก่อสร้างที่ พังถล่มลงมาที่ ลาดกระบัง นะครับ ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วคนในคลิปนี้ก็ก็ปลอดภัยนะครับทีนี้เนี่ยมันมีคุณผู้ชมไปดู อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
คือนาทีชีวิตนะที่รถเขาเกิดเหตุ
เขาบอกว่านี่ดูคลิปนี้ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
จากร้านจากร้านที่ขายของอยู่ตรงนั้นครับ

คือทำได้เพียงตกใจและตะโกนร้องกรี๊ด
เป็นอาการของคนที่ตกใจสุดขีด

ก็ยืนกรี๊ดอยู่แบบนั้น

ไม่ได้อยู่ตรงจุดที่ถล่มนะฮะคุณผู้ชม
เป็นเสียงคือรู้เลยว่าเขาตกใจจริงๆกรีดร้องกันนะฮะรถคันที่อยู่บนถนนก็ตกอกตกใจกันไปนะคนก็ต่างวิ่งหนีตายกันอย่างอลหม่านเจ้าของคลิปบอกว่าตอนนั้นทุกคนในบ้านตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะโชคดีที่ร้านนี้อยู่อยู่ห่างจาก
ที่เกิดเหตุก็เลยไม่ได้มีใครเป็นอะไร
แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจ

จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ทางครอบครัวก็ได้ไปรับศพวิศวกรที่เสียชีวิต
จากเหตุสะพานข้ามแยกถล่มนี่แหละค่ะนะคะ
กลับไปบำเพ็ญกุศลบ้านที่บ้านเกิดที่จังหวัดพัทธลุง
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมวิศวกรรมสถานได้พบต้นเหตุ
ที่ทำให้สะพานซุดตัวลงมาแล้ว
แต่บอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ
รองศาสตราจารย์วัชรินกาสลักนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมวันนี้ลงไปในพื้นที่ค่ะ
นะคะแล้วก็บอกว่าจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมีหลักฐานนะคะ
จากกล้องหน้ารถนะฮะกล้องหน้ารถของชาวบ้านในช่วงเกิดเหตุ
ก็ช่วยทำให้การประเมินสถานการณ์มันง่ายขึ้น
แต่สิ่งที่ต้องการมากในตอนนี้ก็คือรายละเอียดเรื่องแบบก่อสร้าง
บันทึกรายงานประจำวันของการก่อสร้าง
โดยจะมีรายละเอียดทางวิศวกรรม
อย่างเช่นการดึงลวดเหล็กด้วยแรงเท่าไหร่นะคะ

แล้วเขาก็จะเอารายละเอียดต่างเหล่านี้มาวิเคราะห์
ตรงนี้เดี๋ยวพอได้แล้วคาดว่าใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่ง

ส่วนที่หลายคนกังวลกันว่าอ้าวแล้วหลังจากนี้
จุดก่อสร้างตรงนี้ที่จุดอื่นที่มันไม่ได้พังถล่ม

ทางนายกวิศวกรรมสถานเตือนบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
มันอาจจะมีชิ้นส่วนแตกหักผักร่วงลงมาได้อีก ครับ
สาเหตุเบื้องต้นนะคะหรือสมมติฐานเนี่ยมองได้ว่ามันอาจจะมาจากหลายส่วน
หลายสาเหตุนะอาจจะมองว่าเป็นเรื่องขั้นตอนการก่อสร้างไม่ถูกต้อง
หรือวัสดุไม่ดีแต่ว่ายังไม่ขอลงรายละเอียดในตอนนี้
เพราะเดี๋ยวต้องไปตรวจพิสูจน์ก่อนว่าแต่ละกระบวนการ
เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือเปล่า
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าโครงสร้างทุกส่วนที่อยู่ข้างกัน
ไม่ว่าจะเป็นเสาหรือสะพานมันยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่า
เพราะมันมีเสาต้นอื่นด้วยเนาะ ใช่ค่ะ แม้กระทั่งในทีมเราก็ตั้งสมมติฐานไว้หลายอย่างแต่เราเราก็เหมือนตำรวจแหละเราก็ตั้งสมมติฐานแล้วเราค่อยๆพิจารณาทีละอันอย่างบางคนก็บอกว่า ขั้นตอนก่อสร้างไม่ถูกต้องไหมบางคนก็บอกว่าวัสดุก่อสร้างไม่ดีหรือเปล่าไอ้ไอ้เนี้ยพอเรา
ประเด็นแล้วเนี่ยเราก็จะไปพิสูจน์จากขั้นตอนก่อสร้างถูกหรือเปล่าเราก็ไปขอดูดูจากคลิปขอดูจากรายงานประจำวันว่ากระบวนการการก่อสร้างเป็นไปตามไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือเปล่า
ขณะเดียวกันค่ะวันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณชัดชัยประเสริฐวิศวกรควบคุมโครงการ
ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อเชิญดวงวิญญาณกลับภูมิลำเนานะคะ
ก็จะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่วัดพังกิ่งอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะ
ส่วนการเก็บกู้นะคะ ซากของทางยกระดับที่ถล่มลงมาเนี่ย
ทางผู้มนุยการสำนักงานเขตลาดกระบัง
วันนี้ได้มีการประชุมและรายงานความคืบหน้า
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยก็ทำงานกันจนถึง เลยเที่ยงคืนไปนะคะ
แล้วก็เริ่มงานต่อเมื่อเช้านี้ใช้เครนรื้อถอนทั้งหมด แปด คัน
ได้เริ่มสกัดเสาต่อหม้อออกเป็นชิ้นเล็ก
แล้วก็ค่อยทยอยเอาออกจากพื้นที่
ก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งถ้าทำได้ในระดับนี้ก็ถือว่าจะเร็วกว่าแผนเล็กน้อย

วันนี้ก็เพิ่มเครื่องจักรขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ตันขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งนะคะ

ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมก็ให้คำแนะนำด้านความปลอดภัย

ถ้าหากว่ามีการเคลื่อนตัวของโครงสร้างก็ให้ชะลอก่อน
ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทมานิดคำฟูค่ะ
ท่านรองผู้กำกับป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจนครบานจรเข้น้อย
ก็ส่งตำรวจค่ะไปประจำในจุดเกิดเหตุ
อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร

ก็บอกว่ายังไม่มีปัญหาเรื่องการจราจรนะคะ
โรงเรียนค่ะโรงเรียนในพื้นที่หนึ่งโรงเรียน
ได้รับผลกระทบตอนนี้ก็ปิดการเรียนการสอนไป
เดี๋ยวเปิดอีกทีหนึ่งวันจันทร์ก็ปิดไปก่อนช่วงนี้นะคะ
ขณะเดียวกันมีผู้มาขอความช่วยเหลือเพิ่มในวันนี้ สิบ ราย

มีการแจ้งขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับความเสียหายบ้านเรือน
ทรัพย์สินรถยนต์แต่ว่ายังไม่มีการแจ้งผู้บาดเจ็บเพิ่มนะคะ